รวมไปถึงยังติดตามข่าวคราวของคุณแตงโมกันต่อนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะพี่ชายของคุณแตงโมได้โพสต์แจ้งข่าวกำหนดพิธีไว้อาลัยแตงโมอย่างเป็นทางการค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูภาพที่พี่ชายได้โพสต์เอาไว้นะครับคุณผู้ชม
นี่คือภาพกำหนดการจัดพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดาค่ะ
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนี้ เวลาประมาณ หกโมงครึ่งถึง สองทุ่มนะคะ
ที่ห้องนามัศกาลคริสตจักรแห่งความสุขย่านคลองเตยค่ะ
ซึ่งได้มีการกำหนดเอาไว้ด้วยนะคะว่าแขกที่จะมาร่วมงาน
ขอให้แต่งกายด้วยชุดสีขาวสีโอรสหรือว่าสีชมพูค่ะ
เชื่อว่าใครที่ได้เห็นภาพนี้ก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ
ว่าเป็นภาพที่คุณแตงโมนั้นสวยจริง
ขณะที่พี่สาวคนสนิทร่วมวงการอย่างคุณจักรจันทร์อคัมซิริค่ะ
ก็ได้นำภาพนี้มาโพสต์ด้วยนะคะพร้อมกับข้อความส่งถึงแตงโมบอกว่า

และตั้งแต่คุณแตงโมเสียชีวิตค่ะตอนนี้ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์เต็มแล้วนะคะ
เชื่อว่าทุกคนยังคงคิดถึงเธอค่ะ
โดยเฉพาะคุณเบิร์ตแฟนนุ่มที่ตามจีบคุณแตงโมมาหลายปี
ท้ายที่สุดเพิ่งได้มาเป็นแฟนกันในช่วงสองปีที่ผ่านมาค่ะ
คุณเบิร์ตได้โพสต์ภาพกับคุณแตงโมในทุกวันตั้งแต่คุณแตงโมจากไปนะคะ
ซึ่งภาพเหล่านั้นก็เป็นภาพในความทรงจำที่สวยงามค่ะ
มีทั้งภาพที่ทั้งคู่นั้นผลัดกันถ่ายเก็บเอาไว้ตอนที่เคยไปเที่ยวด้วยกัน
คุณเบิร์ตเองบอกว่าก่อนหน้านี้
คุณแตงโมบอกว่าเวลาลงรูปเนี่ยแท็กมาหาแตงโมด้วยนะ
แต่คุณเบิร์ตเองก็ยังรู้สึกเกรงใจอยู่ดีค่ะ
รวมไปถึงมีภาพเซลฟี่ของทั้งคู่ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นด้วยนะคะ
ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างอบอุ่นหัวใจนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณเบิร์ตก็ยังได้โพสต์ภาพเดี่ยวของคุณแตงโมไว้อีกหลายภาพเลย
ซึ่งเป็นภาพที่คุณเบิร์ตเป็นคนถ่ายให้แล้วก็เขียนบรรยายความคิดถึงเอาไว้ด้วยค่ะ
ในแต่ละภาพที่คุณเบิร์ตได้โพสต์เอาไว้ก็มีแฟนๆรวมไปถึงเพื่อนดาราของคุณแตงโม
เข้ามาส่งกำลังใจกับคุณเบิร์ตมากมายเลยทีเดียวเป็นหมื่นคอมเมนต์เลยนะคะ
พร้อมกับชื่นชมคุณเบิร์ตว่าทำหน้าที่ของคนรักได้อย่างดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะเราก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเบิร์ตด้วยนะคะแล้วก็ครอบครัวของคุณแตงโมค่ะ
ค่ะก็เอาจริงเผลอแป๊บเดียวเจ็ดวันแล้วนะ
คืนนี้นะคะสี่ทุ่มสี่สิบก็จะครบนะคะก็ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ที่คุณแตงโมพลัดตกน้ำนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก็ความรักนะคะความหวังดีก็ยังอยู่เสมอค่ะ